กองกระถิ่นปีนี้เป็นเจ้าภาพอยู่หลายกองหลายวัดเหมือนกัน
สาธุพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอสามตัวท้ายยอดกระถิ่น
พ้นความจนด้วยสาธุค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะ
ดิฉันไม่ใช่เป็นคนทำบุญแล้วหวังผลนะคะ
อธิษฐานไปเผื่อได้นะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่า
ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนจะไปทอดกระถิ่น
รำหน้ากองกระถิ่นวัดไหนก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วย
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะโดยเฉพาะที่ภาคใต้
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นี่ไหมคะ
แดงแป๊ดมาเลยนะคะจะทำให้ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ฝนตกหนักตกนานมืดฟ้ามัวดินฟ้าปิดแบบไม่เปิดตลอดสุดสัปดาห์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะลักษณะฝนที่เกิดแบบนี้นะคะ
เกิดจากสองปัจจัยด้วยกันค่ะลมตะวันออกนะคะ
ตอนนี้กำลังแรงมากค่ะพัดพาเข้ามาจากฝั่งตะวันออกมาทางทิศตะวันตก
แล้วมาเจอกับหย่อมฝนตัวแอลตรงนู้นนะคะเป็นหย่อมหย่อมฝนเขาคือเป็นลักษณะของกลุ่มฝนนะคะ
พอมาเจอกันปะทะกันหอบกันขึ้นมาค่ะจากทะเลพัดขึ้นฝั่ง
โอ้โหจะไปเหลืออะไรคะภาคใต้ตอนนี้ต้องเตือนเรื่องของฝนอย่างต่อเนื่อง
และบางจังหวัดตอนนี้เกิดน้ำท่วมแล้วสุดสัปดาห์นี้น้ำมาเติมอย่างแน่นอนนะคะ
จะเห็นนะช่วงเวลานี้นะคะฝนค่ะกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลย
เป็นสีแดงแล้วก็ม่วงอมม่วงตรงนั้นแหละค่ะ
เป็นกลุ่มฝนที่จะเกิดในภาคใต้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของอากาศหนาวขออภัยคุณผู้ชม
พอพูดถึงเรื่องของฝนต้องดูคลื่นด้วยนะคะฝั่งอ่าวไทยตอนนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรส่วนฝั่งอันดามันนะคะ
คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรด้วยกันตรวจสอบเรื่องของความหนาวกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเส้นสองพันสิบสี่ค่ะยังอยู่ที่ภาคอีสานอยู่เลยนะคะ
แล้วมีเส้นสีแดงนี่เป็นเส้นความร้อนความชื้นยังอยู่ตรงกลางกันแบบนี้
ลับกันไปสลับกันมาโอ้โหหนาวสลับร้อนค่ะ
เอาดูเรื่องของอุณหภูมินะคะภาคเหนือและภาคอีสาน
ยังคงมีความเขียวอยู่นิดเดียวนะคะที่บอกว่าร้อนสลับหนาวก็เพราะว่ายังคงมีความชื้น
ช่วงเย็นจนถึงช่วงเช้าเนี่ยอากาศมันเย็นอากาศมันหนาว
แต่พอช่วงกลางวันร้อนตับแลบเลยค่ะ
อันนี้เพชรชบุรีค่ะเอาตรวจสอบเรื่องของน้ำกันหน่อย
ชบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขื่อนค่ะเขาต้องปล่อยน้ำลงบริเวณท้ายเขื่อน
แม่น้ำเพชรชบุรีเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ใครที่มีกระถิ่นช่วงนี้ค่ะจะไปกระถิ่นที่เพชรชบุรี
ตรวจสอบกันหน่อยท่านไปได้หรือเปล่าน้ำขนาดนี้ค่ะ
น้ำล้นตลิ่งค่ะในพื้นที่สี่อำเภอ
ท่ายางบ้านลาดอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลม
น้ำทะลักเข้าท่วมชุมชน
คนในชุมชนทำยังไงนี่แหละค่ะต้องเอากระสอบทราย
กันบ้านตัวเองไว้ก่อน
ส่วนที่ภาคเหนือดิฉันปักหมุดให้เลยนะ
ใครที่ปีนี้จะไปเที่ยวไหนดีทะเลหมอกที่ไหนว่าสวย
ที่นี่ค่ะดอยผาตั้งตินอันดับต้นของประเทศ
ที่เชียงรายตอนนี้อุณหภูมิ สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
รีสอร์ทที่พักถูกจองยาวไปเลยจนถึงต้นปีหน้า

มันเป็นลักษณะของทะเลหมอกที่กว้างใหญ่ภายศาล
เริ่มไปตั้งแต่ดอยผาตั้งไปสิ้นสุดที่ภูชีฟ้าจังหวัดเลยอะค่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ยาวไม่ยาวแต่ไปเที่ยวกันได้นะคะ
แต่ว่าจองที่พักดีแล้วก็ระวังเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ

การที่จะไปกระถินในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะคะตรวจสอบสภาพคนขับตรวจสอบสภาพรถและตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำบุญทำบุญให้จิตใจบริสุทธิ์บุญก็บริสุทธิ์

แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ดิฉันได้ยินเสียงพินมาแล้วแนวแนวแนวแนวแนวแนวมาแล้ว
อยากจะเต้นรับกองกฐินแล้วเอามากันสิคะมาค่ะเต้นรับกองกฐินกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าเต้นดีๆมันจะได้บุญเยอะด้วยนะเอาเอาสองสาวมาแล้ว